ขอเงินไม่ได้เปลี่ยนตัวละคร
แต่นี่คือมหันตภัยของยาเสพติดครับ
คุณผู้ชมครับที่จังหวัดชนบุรีครับ
หลานเอาจอบมานะครับเอามีดมา
หน่ำทั้งตีทั้งแทงคุณย่า

ขอตังค์ไม่ได้เหมือนข่าวเมื่อกี้เลยครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่บ้านหลังหนึ่งพื้นที่หมู่เก้าตะบนคลองกิว
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี พบศพนางนิยมแจ่มจำรัด
ท่านอายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้วนะโอ้สภาพศพไม่ดีเลยครับ
คุณผู้ชมมีแผลชะกันถูกของมีคมฟันหลายแห่ง
หัวไหล่ซ้ายลึกเห็นกระดูกอะแผ่นหลังมีรอยช้ำยาวหกนิ้วได้
ใกล้กันเจอจอบด้ามเหล็กยาวกว่าหนึ่งเมตรมีคราบเลือดติดอยู่หนึ่งอัน
ในห้องพับพบมีดปังตอสภาพบิดเบี้ยวมันต้องตี
มันต้องฟันขนาดไหนมีดปังตอถึงบิดเบี้ยวได้
คุณผู้ชมลองคิดดูก็แล้วกัน สนิมเขอะฮะนี่นี่ฮะเนี่ยครับ อืม
บินเลยนะ ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนหลานแท้ๆของผู้เสียชีวิต
คือนายพิพัฒน์พงศ์หรือว่าน็อตอายุสามสิบปี ตำรวจคุมตัวเอาไว้เมา ค่ะ
พูดจาไม่รู้เรื่องเนี่ยฮะ ค่ะ นางสาวสุภาพรพลาทิพย์อายุสี่สิบแปด
สะพ้ายของผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นแม่เลี้ยงของผู้ก่อเหตุ
นี่ครับท่านนี้ฮะโอ้หน้าตาตื่นเลย เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอก
ก่อนเกิดเหตุฉันได้ยินแล้วเสียงเอะอะโวยวายเดินมาดูปั๊บ
เห็นน็อตกำลังทำร้ายย่าอยู่ตัวฉันเองเนี่ย
เกือบจะถูกทำร้ายไปด้วยเลย จากนั้นแฟนในน็อตก็เข้ามาลากตัวออกไปนะครับ
แล้วก็รีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ ในน็อตนี่ไม่ได้ทำงานทำการอะไรครับ
ขอเงินย่าเป็นประจำถ้าไม่ได้ก็โวยวายทะเลาะกับย่า
คาดว่าครั้งนี้มาขอเงินย่าจะไปซื้อยาบ้าเสพแล้วไม่ได้ไปครับ
พี่เห็นเป็นไม้ค่ะเป็นไม้ด้ามยาวๆแล้วก็ฟาดฟาด
แล้วพี่ก็วิ่งออกไปเลย วิ่งไปก็ไปถึงน็อตน็อตมึงตีย่าทำไมน็อต
น็อตตีย่าทำไมพี่ตะโกนใส่อย่างนี้แต่แล้วมันก็สวนกลับมา
อย่ามายุ่งกับกูแล้วมันก็ง้าไม้จะตีเจ๊แล้วคนเนี้ย
เมียเขาก็มาดึงดึงเจ๊ลากออกมาค่ะนั่นแหละเจ๊ก็เลยโทรศัพท์ได้ก็
หาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไว้ก่อนนะครับส่วนเรื่องของสารเสพติด
เดี๋ยวถ้าตรวจพบก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มต่อไปครับ
ค่ะสองข่าวนี้ ติดติดกันเลยนะคะ แล้วก็ ที่เราอ่านแบบนี้ทุกวัน โอ้โหฮะ
มันก็สะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่าสังคมเรามีคนจำนวนมากทีเดียว

อยู่ร่วมกับคนที่ติดยาแล้วไม่รู้ว่าเขาจะคลั่ง